พาไปดูอีกหนึ่งงานที่จังหวัดหนองคาย
เป็นความยิ่งใหญ่อลังการของพระธาตุรวงข้าว
ที่มีความใหญ่ความสูงถึงสามสิบสองเมตร
เรียกได้ว่าเป็นพระธาตุรวงข้าว
หนึ่งเดียวในประเทศและหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
โอ้โหสูงมาก สูงมาก
แล้วยิ่งใหญ่มากนี่คือภาพของพระธาตุรวงข้าวนะคะ
เด่นเป็นสง่าอยู่ภายในงานบุญเบิกฟ้า
เป็นของดีของจังหวัดหนองคายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสะไครจังหวัดน้องคายค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นรวงข้าวหมดเลยนะคะ
ปราสาทสูงขนาดนี้ทำมาจากรวงข้าวทั้งหมดเลย ครับ
พระธาตุรวงข้าวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นพระธาตุที่ชาวอำเภอสะไครร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้น
โดยเตรียมงานกันมากว่าห้าเดือนแล้ว
เริ่มตั้งแต่ลงเสาเข็มก่อนค่ะ
จะทำยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ต้องมีรากฐานที่มั่นคง
ลงเสาเข็มองค์พระธาตุรวงข้าว
รวมไปถึงการลงแขกดำนาลงแขกหวานปุ๋ย
ไปจนถึงการลงแขกเกี่ยวข้าว
จากนั้นหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ
ก็จะมาช่วยกันมัดรวงข้าวค่ะ

วงข้าวจะถูกมัดเป็นมัด
แล้วก็นำรวงข้าวเหล่านี้ขึ้นมาประดับตกแต่งที่
องค์พระธาตุที่มีความกว้างเจ็ดเมตรสูงสามสิบสองเมตร

เป็นการใช้รวงข้าวนับแสนมัดนะคะ
หรือเอาง่ายต้นข้าวนับล้านรวง

กลายเป็นพระธาตุรวงข้าวที่สวยงามอลังการ
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก

นอกจากคุณจะได้ชมพระธาตุรวงข้าวที่สวยงามอลังการ

ภายในงานเขายังมีงานบุญเบิกฟ้า

เป็นหุ่นไม้ไผ่ที่เป็นไม้ไผ่สาร
ขนาดใหญ่ยักษ์ทั้งหมดเก้าหุ่นเก้าตัว

ไม่ว่าจะเป็นรูปแมวก็มี

แล้วใหญ่มากครุฑนี่ตัวใหญ่มาก

ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ร่วมงานมาก

ใครว่างมีโอกาสแวะเวียนไปกันได้
งานจะจัดขึ้นจนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์นะคะ

แวะไปดูไปชมกันได้เป็นความสวยงาม
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกจริง

เรื่องราวของภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตท้องถิ่น

มีทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย